คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เห็นภาพแล้วคนก็เป็นห่วงแล้วก็ตกใจค่ะ
อยู่ดีมีศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนแถวแถววัดบวรแบบนี้ค่ะ
คือมีคนร้องเรียนมากับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อน
ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่เช้ายันค่ำศพอยู่ที่เดิม
ศพอยู่ที่เดิมกลางถนนแบบนี้ไม่มีหน่วยงานไหนมาเก็บศพไปเลย
ชาวบ้านบอกว่าจะเข้าไปช่วยก็ไม่กล้าก็กลัวโควิดกันนะคะ
แล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้นะคะบอกว่ามีคนแจ้งขอความช่วยเหลือมา
ชาวบ้านคนนี้ติดโควิดสิบเก้าเดินมาแล้วล้มไปเลย
ตอนสิบโมงเช้าของวันนี้ตอนแรกมีกู้ภัยมาดูมาให้ออกซิเจน
ตอนบ่ายสองแต่สุดท้ายคือช่วยไม่ทันเขาเสียชีวิต
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่าตรวจสอบไปตอนประมาณสองทุ่มกว่า
ศพยังอยู่ที่เดิมนะคะครับชาวบ้านบอกว่าแจ้งหลายหน่วยงานแล้วจริง
ไม่มีหน่วยงานไหนมาเก็บศพศพอยู่ที่เดิม
ช่วยหน่อยน่าสงสารมากมาก ครับ
นี่นะคะตรงกันข้ามกับวัดบวรค่ะ
นี่ค่ะ พอมีการแชร์กันในโลกออนไลน์คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ส่งต่อกันเพราะว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วย
เราก็ส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่คือตรอกบ้านพานถมนะคะแถวแถววัดบวรนะคะ
เป็นพื้นที่ของสนชนะสงคราม
ก็มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ศพ
มีชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะ
ผู้กำกับสนชนะสงครามก็ประสาน
ในการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องใส่ชุดแบบ พี พี อี นะคะเจ้าหน้าที่
เพราะว่าก็ต้องไปตรวจว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จริงหรือไม่อย่างไร เพราะข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ทีนี้ค่ะเขาก็มีการเก็บกู้ร่างเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยมีสองศพนะคะ
มีที่ราชดำเนินหนึ่งศพที่ตรอกบ้านพันถมอีกหนึ่งศพนะคะ
นี่ค่ะรู้ชื่อผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
นายสมเกียจอายุห้าสิบปี
ทีมข่าวก็เลยไปถามคนที่ร้องเรียนมากับทีมข่าวของเราอะค่ะ

คนที่ร้องเรียนเข้ามาเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้
คือเป็นคนเร่ร่อนนะแล้วก็อยู่ในตรอกอยู่ในซอยตรงนี้แหละ
เขาเห็นอยู่หลายวันแล้วว่าป่วย
สุดท้ายอาการหนักล้มลงไปกองกับพื้นกลางถนนตอนสิบโมงเช้า
บ่ายสองกู้ภัยมามาให้ออกซิเจนพยายามจะช่วยชีวิต
โมงเย็นอาการหนักขึ้นช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ทัน

ทุ่มครึ่งพยายามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยนะคะ
สุดท้ายก็เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยเก็บกู้ร่างไปแล้วนะคะ
คือคนเขากังวลใจไงคะเพราะว่ากลางถนนเลยโควิดสิบเก้าด้วยแต่ก็
เห็นใจผู้เสียชีวิตด้วยทนดูไม่ได้ไม่อยากจะปล่อยศพเขาไว้แบบนั้นนะคะ
ทีนี้ค่ะพอเก็บกู้เรียบร้อยเนี่ยนะคะก็ต้องประสานกับทางญาติผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ได้ข้อมูลมาแค่ว่ามีภรรยากับลูกแต่อยู่ชุมพรเลยค่ะ
ชุมพรเลยก็คงอยู่ระหว่างเดินทางมา
รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ตามขั้นตอนช่วงนี้ก็ต้องนำศพไปตรวจพิสูจน์ด้วยนะ